สยบคนคลั่งฮะเขาเมายาแล้วก็น่าจะค้ายาด้วย

แถมยังยิงปืนไปมาด้วยนะครับ
คือเจ้าหน้าที่ใช้เวลาเป็นชั่วโมงฮะ
เกลี้ยทั้งกล่อมทั้งหลอกทั้งล่อ
และท้ายที่สุดต้องรุมจับกลุ่มแบบนี้นะครับ

โอ้โหคุณดูสิเจ้าหน้าที่กี่คนฮะ เจ็ดแปด คนนะรุมหนึ่งเลยนะครับ
เพราะว่าคนนี้โอ้โหเขาแรงเยอะเหลือเกิน
คนที่ถูกจับกลุ่มเนี่ยก็คือนายสุเมธอารีวงอายุ สามสิบ ปีนะครับ
ถูกทั้งฝ่ายปกครองแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ
ชาร์จรวบตัวไว้นะครับแล้วก็ใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าเนี่ยเห็นไหมที่
เขาถือปืนสีเหลืองยิงใส่เลย
เพราะว่าในมือของนายสุเมฆถือเหมือนมีดเนี่ยคุณ
เจ้าหน้าที่พยายามให้สงบสติอารมณ์แล้วก็ปล่อยมีดปล่อยมีด
แต่ว่าผู้ชายคนนี้เขาไม่ยอมปล่อยก็เลยต้องใช้ปืนไฟฟ้าแบบนี้นะครับ
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้สองชั้นอยู่ติดคลองลากค้อนที่ซอยตระกูลโต๊ะ
บ้านเล็กที่ หกสิบแปด หมู่ เจ็ด ตำบลละหาร อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีนะครับ
คือก่อนเกิดเหตุ นายสุเมธนะเขามีอาการเมายาบ้า
แล้วก็พกปืนสั้นขนาดจุดสามแปดถือสายไปสายมา ยิงออกมาจากตัวบ้าน
เข้าปิดล้อมพื้นที่แห่งนี้แล้วก็แจ้งตำรวจด้วยนะครับ
ทีนี้มีการเกลี้ยกล่อมคุณนี่ฮะปลัดอำเภอเนี่ยเป็นคนเกลี้ยกล่อม ปลัดอำเภอ
เกลี้ยกล่อมจนนายสุเมฆโยนถุงยาบ้าออกมาสองร้อยเมตรจากบ้านนะคุณ

แล้วก็เจ้าหน้าที่บอกว่ารอบบ้านนี้นะคุณนะ
เขามีตะแกงเหล็กซึ่งตะแกงเหล็กใช้ทำอะไรรู้ไหมครับ

คือนายสุเมฆเจ้าของบ้านเขาจะไม่ให้ใครเข้ามาใกล้บ้านของเขาเลย
เพราะว่ามีเรื่องของยาเสพติดนะครับ
หลัดอำเภอเป็นคนขึ้นไปเกลี้ยกล่อมกว่าสองชั่วโมง
ในห้องนอนของนายสุเมฆ
นายสุเมฆสูบยาบ้าโชว์ประหลัดอำเภอนะ
เพราะว่าประหลัดอำเภอขึ้นไปคุยใช่ไหมบอกเออ
ให้จับกลุ่มตัวเธอนะจะไม่จับประหลัดอำเภอบอกแบบนี้
จะไม่จับนะเดี๋ยวเราจะพาไปส่งรักษานะ
ลงไปข้างล่างก่อนวางอาวุธปืนไว้บนห้องก่อนนะ
เพราะว่าเขามีอาวุธปืนไงคุณมันน่ากลัว
และตอนที่เขาฟังประหลัดอำเภอเขาก็เสพยาบ้าไปด้วย
ท้ายที่สุดประหลัดอำเภอใช้เวลาสองชั่วโมงในการล่อหลอกผู้ชายคนนี้ให้ลงมา
แล้วผู้ชายคนนี้ก็ไว้ใจเขาก็ทิ้งปืนไว้ข้างบนใช่ไหม
แล้วก็ไว้ใจประหลัดที่ประหลัดไปบอกเขาว่าจะไม่ถูกจับกลุ่ม
แต่ทีนี้ประหลัดอำเภอบอกว่ามันไม่มีทางเลือกอื่น
ก็ต้องรุมล้อมจับกลุ่มเขาไว้แบบนี้ตรวจค้นภายในห้องนะคุณ
พบยาบ้าสามร้อยเก้าสิบเมตรรวมที่เขาโยนออกมาจากหน้าต่างอีกสองร้อยเมตร
ทีนี้ประหลัดอำเภอที่เข้าไปเกลี้ยกล่อม
แล้วก็รุมจับตัวประหลัดถูกต่อยปากไปหนึ่งครั้ง
หลัดถามพวกเลยบอกมีแผลไหมปากแตกอะไรไหม
เพราะอะไรรู้ไหมทำไมเขาถึงถูกนายสุเมฆต่อยปาก
เพราะประหลัดบอกว่าก็ผมไปหลอกเขา
ผมไปหลอกล่อเขาบอกว่าลงมาจะไม่ถูกจับกลุ่มนะ
และนายสุเมฆคงโกรธผมต่อยปากผมให้เลยนะครับ
ท้ายที่สุดนะฮะนายสุเมฆผู้ต้องหารับสาภาพ
ซื้อยาบ้ามาในราคาเม็ดละยี่สิบห้าบาทเสพมานานแล้ว
แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน

แล้วก็มียาเสพติดประเภทที่หนึ่งนะครับไว้ในครอบครอง

ส่งตัวพนักงานสอบสวนสพบางบัวทอง
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะฮะ